ไปดูไอเดียแจ่มแจ๋วเจ๋งของชาวอ่างทองกันบ้าง
หลังจากที่เรามีโอ่งน้ำเก่าที่มันไม่ได้ใช้งานแล้ว
ถ้ามันตั้งอยู่มันก็จะเป็นที่ขังของลูกน้ำยุงลาย
เราหาอะไรทำให้มันสร้างประโยชน์กับโอ่งเก่ากันดีกว่า
แล้วก็สวยสะดุดตามองเห็นแต่ไกลด้วย
นำโอ่งเก่ามาทำเป็นป้ายค่ะป้ายบอกทางหมู่บ้าน
บอกชื่อหมู่บ้านคุณดู เอาโอ่งมาทำเป็นป้าย
นี่ไม่ใช่โอ่งธรรมดานะแต่มันคือโอ่งบอกทาง
จะเรียกว่าป้ายบอกทางก็ไม่ได้
โอ่งเอาไว้เก็บน้ำ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ใช้แล้วคุณ ใช่
ปัจจุบันนี้คือน้ำปลาปลามันเข้าถึงแล้วไง
ก็เลยทำให้ชาวบ้านมีน้ำใช้
แล้วก็ไม่รู้จะเอาโอ่งเก่าไว้ทำอะไร
ก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วมันก็เปล่าประโยชน์ค่ะ
ก็เลยมีแนวคิดในการนำของเก่ามาใช้ให้เป็นประโยชน์อีกครั้งหนึ่ง
โดยการขอรับบริจาคโอ่งน้ำเก่าจาก
ชาวบ้านเอาโอ่งมาแล้วมาทาสีก่อน
ให้มันสวยงาม เอาสีแบบแสบตา
แจ่มไปเลยมองเห็นไกลไปเลยถ้าเกิดจะเป็นป้ายบอกทางทั้งที
ต้องสีจัดจัดนะคะแล้วก็เขียนชื่อหมู่บ้านบนโอ่งไว้แบบนี้
ตำบลหัวไผ่หมู่แปดบ้านนาเอาเขียนไปชัดๆเด่นๆเลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็นำไปตั้งไว้ที่ทางเข้าของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน
เพื่อเป็นการสร้างเอกลักษณ์ให้กับตำบลนั่นเอง
และให้ประชาชนในพื้นที่รวมถึงคนต่างจังหวัดด้วยนะ
เวลาสัญจรผ่านไปมาเนี่ยเห็นเลยอ้าวนี่ฉันอยู่หมู่สองบ้านอิดแล้ว
อันนี้ฉันอยู่หมู่สี่บ้านเซิงหวายแล้ว
เห็นชัดเจนทราบว่าตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของตำบลหัวไผ่นั่นเอง
สวยงามแปลกตาและเป็นไอเดียที่ดีและมีประโยชน์อีกด้วย
เท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมในอนาคตทางอบตเนี่ยเขาก็จะมีแผนที่จะ
นำโอ่งน้ำพวกนี้ มาวาดลวดลายเพิ่มรูปเข้าไป
แล้วก็เขียนภาพความเป็นมาของหมู่บ้าน
เพื่อจะต่อยอดให้เป็นพิพิธภัณฑ์โอ่งต่อไปนั่นเอง
พิพิธภัณฑ์โอ่งเหรอ ดีจังดีจัง
ใช่แล้วก็คือนำโอ่งที่มันแหมคุณเอานึกสภาพโอ่งขนาดใหญ่

ไม่ใช่โอ่ง ไม่ได้บอกอะไรทั้งนั้น
บอกเลขที่ด้วยบอกหมู่ทางบ้าน
บอกทางว่าตอนนี้อยู่หมู่ไหน